ว่าคุณพุทธะวันนี้นี่เห็นไหม ก็ คือ เฮียฮอลงเองเลย ยินดีต้อนรับผอข่าวช่องแปดคนใหม่ คุณพุทธอภิวรรณจะมาสร้าง อ่า นี่ผอข่าวนะ คะ ช่องแปด ครับ อืม
ล่าสุดนะครับคุณพุทธอภิวรรณเองก็ได้มีการโพสต์ข้อความในเฟซบุ๊กของตัวเขาเองนะครับ
บอกว่าขอบคุณเฮียฮ้อที่ให้เกียรติผมมาร่วมงานกับช่องแปดและขอบคุณคนดูทุกท่าน
ที่ยังติดตามถามหาในห้วงเวลาเดือนที่ผ่านมายังมีผู้ใหญ่หลายท่านที่ผมกราบขอบคุณที่
ทุกท่านหวังดี ส่งไมตรีจิตถามไถ่ถึงแม้จะไม่เคยได้มีโอกาสเจอกันเลยก็ตาม ขอบคุณ
พี่สรยุทธ์บุคคลข่าวที่ผมชื่นชอบและชื่นชมมาโดยตลอดที่ได้ฝากความปรารถนาดีมา
ยังผู้ใหญ่ให้ผมได้รับทราบรู้สึกเป็นเกียรติและดีใจมากครับขอบคุณพี่หนุ่มกรรชัยที่
ฝากความปรารถนาดีมาให้สม่ำเสมอผมได้รับรู้และซาบซึ้งใจมากรวมถึงผู้ใหญ่ทุกท่าน
ที่ให้เกียรติคนธรรมดาอย่างผมให้เข้าไปพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดความเห็นซึ่งผมไม่
คนดูทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามชม ผมพร้อมจะกลับมารับใช้แล้วนะครับ มันถึงยุคที่แบบข่าวคนดู
จริงครับเชื่อว่าน่าจะวันที่หนึ่งเมษา นะเชื่อว่าหนึ่งเมษา อ๋อเริ่มแล้วเนาะ หนึ่งเมษาว่าจะมีรายการเลยหรือว่า
ทำงานพี่คิดว่า น่าจะมีรายการเลยผมว่าน่าจะขึ้นเลยนะ

เพราะถ้าจะเริ่มในช่วงนี้มันคงยังไม่ใช่ไง

คุณเองก็ไปอยู่กับอีฮอเลยสิ โอ้ โอ้โห

การไปอยู่กับเฮียฮอเลวตรงไหนอะ

แล้วต้องเอาตารางขึ้นมาจดนะเนี่ย
ไม่ต้องนับอะไรเลยไม่ต้องนับชื่อเลย

วันหลังขอจดทำตำราขายได้ไหมคะ
ข่าวใส่ไข่ สดกว่าไทย ใหม่